คุณผู้ชมคะติดตามการค้นหา สิบสาม ชีวิตที่ยังคงติดอยู่ในถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
เราก็เกาะติดสถานการณ์มาตั้งแต่ช่วงเช้าเจ็ดโมงและจนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะ
ต้อนรับอีกหนึ่งท่านนะคะ พี่ไพวันแสงสุนทรล่ามภาษามือด้วยเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมคะ มาดูเรื่องของการช่วยเหลือคือหลักๆเนี่ยเรื่องของการสูบน้ำเนี่ยอันนี้ต้องทำอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว
วิธีก็คือการขุดเจาะน้ำบาดานสูบน้ำออกมาพร่องน้ำออกมาแล้วก็สูบน้ำโดยตรงออกจากถ้ำ
ทีนี้เนี่ยนะคะหน่วยซิลเป็นข่าวดีแหละเมื่อวานนี้ก็ไปถึงโถงสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
มีการตั้งศูนย์บัญชาการส่วนหน้าด้วยบริเวณโถงสาม
พาคุณผู้ชมไปดูคลิปหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่หน่วยซิลเข้าไปถึง
แล้วก็ไปถึงที่บริเวณพื้นที่แห้งแล้วก็มีการถ่ายคลิปมาเนี่ยนะคะ
นี่เป็นภาพสักประมาณตีสามค่ะคุณผู้ชม เป็นภาพที่ทีมสนับสนุนหน่วยซิลเร่งอัดอากาศใส่ถัง
แล้วก็มีการนำขวดอัดอากาศส่งเข้าไปปฏิบัติการภายในถ้ำเพื่อให้การทำงานเป็นไปอย่างต่อเนื่อง
การอัดอากาศใส่ถังแล้วก็การนำขวดอัดอากาศไปผูกไว้ตามจุดต่างๆห่างกัน ยี่สิบห้า เมตรภายในถ้ำ
เพื่อให้ทีมหน่วยซิลได้ใช้เมื่ออากาศหมด และถ้าเกิดว่าหากไปพบน้องๆทั้ง สิบสาม ชีวิต ก็จะสามารถนำออกมาได้
ถ้ำที่เรียกกันว่าหาดพัทยาหรือพัทยาบีชเป็นจุดที่คาดว่าน้องๆทั้ง
สิบสาม ชีวิตอาจจะอยู่ส่วนนี้แหละ อืม พาคุณผู้ชมไปดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ
ซึ่งอันนี้เป็นภายในโถงสามค่ะเป็นเส้นทางให้คุณผู้ชมดู
หลายคนอาจจะยังไม่ได้เห็นไงว่าเส้นทางในถ้ำจริงๆแล้วมันเป็นแบบไหน คือที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยน้ำท่วมเต็มเพดานเลยค่ะ
หน่วยซิลก็ต้องดำน้ำเข้าไปตามแนวเชือกโดยใช้ถังออกซิเจนในการหายใจนะคะคือที่น่าสังเกตก็คือว่าน้ำเนี่ย
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตมันใสแล้วล่ะ แต่ไหลแรง อืม ส่วนอีกภาพหนึ่งค่ะ
เป็นอุปกรณ์ที่ให้หน่วยซิลเข้าปฏิบัติงานทุกคนใช้รัดข้อมือเพื่อส่งสัญญาณให้ฐาน
หลังจากที่ถึงห้องโถงที่สามเพื่อที่จะไปถึงจุดที่เรียกว่าสามแยก
ปฏิบัติการนี้เพื่อที่จะวางแนวเชือกนำทางให้ชุดทำงานต่าง
แต่ว่าจุดนี้ไปได้ไกลจากห้องโถงที่สามนะคะประมาณสองร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะ
ระดับน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยไหลแรงเรื่อยจนหน่วยซิลมองว่ามีความเสี่ยง
ก็เลยกลับมาปักหลักที่ห้องโถงสามอีกครั้งหนึ่งค่ะ อืมหลังจากนั้นสักประมาณตีสามครึ่งค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็มีการไปติดตั้งระบบสื่อสารเครื่องทวนสัญญา
บริเวณปากถ้ำหลวงค่ะเพื่อเพิ่มกำลังส่งเครื่องมือสื่อสารไปภายในถ้ำ
ให้สามารถสะดวกต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้น แล้วก็นี่เป็นแผนที่ค่ะคุณผู้ชม
นี่ค่ะนี่เป็นแผนที่ที่ใช้เป็นแนวทางการกำหนดปฏิบัติการค้นหา
ของทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายที่มีการมาร์คจุดเอาไว้เนี่ยนะคะ
จะเห็นได้ว่าระยะทางจากโถงปากถ้ำเข้าไปถึงจุดที่เรียกว่าสามแยกเนี่ย
วัดระยะทางได้สักประมาณสองกิโลเมตรระหว่างนี้จะมีห้องโถงสาม
ก่อนที่จะถึงจุดสามแยกประมาณหนึ่งกิโลเมตร จากนั้นต้องดำน้ำผ่านจุดสามแยก
เพื่อไปยังหาดพัทยาอีกหนึ่งกิโลเมตรหรือว่า หนึ่งพัน เมตร ค่ะ
และจุดระหว่างปลายถ้ำมีกิ่วคอนางที่น้ำไหลไปลงห้วยปากตีนไฟ
คาดว่าเป็นจุดหลักที่น้ำไหลเข้าถ้ำแล้วก็ไหลผ่านสามแยกไปออกจากทาง
ออกไปขวางถ้ำแล้วก็ลงห้วยน้ำดั้น
โดยส่วนนี้จะไม่ผ่านโถงที่เข้ามาจากทางปากถ้ำแล้วนะ
ไปดูอีกหนึ่งโพสต์นะคะเป็นโพสต์จากคุณวาสนานาน่วม
ในการเขียนข้อความอัปเดตภารกิจของหน่วยซิลเนี่ยแหละนะคะ
ในการค้นหา สิบสาม ชีวิตโดยมีข้อความเขียนว่า
ใกล้ถึงแล้วอดทนหน่อยนะ
โดยคุณวาสนาก็มีการเปิดเผยข้อมูลจากศูนย์ประสานการปฏิบัติพลเรือนทหารกองทัพเรือ
ว่าหน่วยซิลทั้ง ห้าสิบสี่ นายยังสลับสับเปลี่ยนการทำงานอย่างต่อเนื่อง
มีการตั้งกองบกและวางระบบสื่อสารลายดำน้ำที่โถงสามของถ้ำหลวง
ซึ่งนี่แหละคือเส้นทางมุ่งหน้าสู่สามแยกเส้นทางหลัก
ก่อนที่จะต่อเนื่องไปถึงพัทยาบีช
โดยมีการประสานทีมแพทย์เวชศาสตร์ใต้น้ำและอุปกรณ์พร้อมรับเด็กในทันที
หากเข้าไปถึงพัทยาบีชแล้วเจอทั้ง สิบสาม ชีวิตอยู่ที่นั่น
ขณะเดียวกันหน่วยซิลมีการจัดชุดช่วยเหลือและค้นหาสี่นาย
ดำน้ำสำรวจพื้นที่และวางเชือกนำทางไปยังสามแยก
โดยร่วมกับกำลังพลของกองทัพบก
ลำเรียงเครื่องสูบน้ำเข้าไปติดตั้งในถ้ำ
ก็เลยทำให้เมื่อวานนี้ระดับน้ำลดลงเร็วขึ้น
ส่วนความคืบหน้าของหน่วยปฏิบัติการพิเศษของสหรัฐอเมริกาแล้วก็กำลังพลกองทัพบก
เดินทางขึ้นเขาเพื่อใช้อุปกรณ์ดาวเทียมสำรวจภาคพื้นธรณีวิทยาทางทหาร
เพื่อค้นหาสัญญาณความร้อนจากผู้สูญหายทั้ง สิบสาม คนด้วยค่ะ